ส่วนเคสนี้คนก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าแค่ขโมยแตงกวาจริงหรือเปล่าถึงต้องมาดักซุ่มยิงจนตายคาสวนยางพารา
จำได้ไหมคะที่เราเล่าไปที่เป็นเจ้าของสวนแตงกวามาดักใช้ปืนลูกซองซุ่มยิงเจ้าของสวนยางพาราที่อยู่ติดกันจนตาย
คนก่อเหตุชื่อนายใหญ่คนตายชื่อนายเล็ก
ตอนที่ตำรวจจับได้เขาบอกว่าเออเขาก็ตกใจนะที่ตำรวจทำงานไวจัง
ก่อเหตุยี่สิบสามเขาโดนจับเลย

รู้ตัวไวจังเขาก็บอกว่าเขาโกรธแค้นผู้ตายที่ชอบเข้ามาขโมยแตงกวาในสวนเขา
แล้วก็ไปขายเตือนก็หลายครั้งด่าก็หลายครั้งห้ามแล้วก็หลายครั้งก็ยังทำอยู่ได้จนเขาทนไม่ไหว
คือมาดักรอค่ะเพื่อจะก่อเหตุ
แล้วก็ที่โหดเยี่ยมไปกว่านั้นคือจังหวะที่เอาลูกซองยิงใส่เขาแล้วเนี่ย
เห็นว่าเขายังไม่ตายเอามีดไปฟันเข้าปลายคางคือเอาให้แน่ใจว่าตายจริงอะ
ตายคามือถึงเดินออกมาจากสวนยางพาราของผู้ตายแล้วก็ไปนอนที่ขนำของตัวเองที่ห่างไปไม่กี่ร้อยเมตร
ประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทีนี้ค่ะครอบครัวทางฝั่งคนตายเขาบอกว่า
คุณก็พูดได้สิพ่อเขาตายไปแล้วสามีเขาตายไปแล้วมันแก้ต่างอะไรไม่ได้แล้วอะ
ภรรยายืนยันเลยนะคะว่าสามีเธอไม่เคยไปขโมยแตงกวาของคนก่อเหตุเลย อ่า
คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราต้องส่งคุณกั้งพัชรวรินลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
เพื่อไปพูดคุยว่าตกลงมันแค่เรื่องแตงกวาจริงๆไหม คือพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยมันถูกรายล้อมไปด้วยสวนยางพาราสวนปาล์มแล้วก็ภูเขา
แล้วก็อยู่ห่างไกลจากชุมชนด้วย ส่วนสวนแตงกวาของนายใหญ่ที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยก็อยู่ห่างจากสวนยางพาราของนายเล็กผู้ตายแค่ยี่สิบเมตรเท่านั้นเอง
เบื้องต้นคุณกั้งไปเดินสำรวจดูเขาบอกว่าผลผลิตเนี่ยมันสามารถเก็บขายได้แล้ว
และในพื้นที่ก็มีเพียงสวนแตงกวาของนายใหญ่อยู่สวนเดียวนอกนั้นเป็นสวนปาล์มสวนยางสวนทุเรียน
คุณกั้งได้คุยกับคุณจอยนะคะเป็นชาวสวนที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเธอบอกว่าจังหวะเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงหรอก
เพราะว่าทุกคนเข้านอนหมดแล้วคือชาวบ้านเขาเข้านอนไว้เพราะต้องตื่นกันตั้งแต่กลางดึกเพื่อมากรีดยางมาทำอะไรกันนะคะ
เขาบอกเขาตกใจนะไม่คิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นและที่ตกใจยิ่งกว่าก็คือทั้งในใหญ่และในเล็กอะก็เป็นคนดีทั้งคู่ไม่เคยเห็นมีปัญหากันเลย
ไม่คิดว่าคือแบบไม่คิดว่าจะ อะไรแบบนี้ ค่ะไม่มีใครคาดคิดเลย ค่ะประมาณนี้ค่ะตกใจ

แกจะเพื่อแพร่ชาวบ้านอยู่เลยนะคะ

แต่ส่วนคนอื่นหนูไม่รู้เขาไม่ค่อยสูงซิ่งอยู่แล้ว
คุณกั้งไปที่วัดประสบนะคะอยู่ที่ตำ

ก็เห็นว่าครอบครัวกำลังนำร่างของในเล็ก

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ได้คุยกับคุณแอ๋วภรรยาคนตายค่ะ
เธอบอกว่าเมื่อเช้าก็ไปทำพิธี

เพราะว่าเธอคือคนพบศพสามีคนแรก
เลยต้องไปอัญเชิญดวงวิญญาณมานะคะ
ประเด็นเรื่องที่ในใหญ่คนก่อเหตุค่ะ

เธอบอกไม่จริงไม่เป็นความจริงเลย

เธอน่ะเป็นคนดีช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่มาตลอด
แต่ถ้าให้นึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่มันแปลกเนี่ยมันก็มีอยู่เหมือนกันนะคะ
คือสัปดาห์ที่แล้วค่ะอาทิตย์ก่อนเนี่ยเธอบอกเธอกับสามีไปคุยกับนายใหญ่คนก่อเหตุ
แต่นายใหญ่ไม่ยอมคุยด้วยเลยมีสีหน้าบึ้งตึง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรไปโกรธอะไรยังไงมาคุยด้วยก็ไม่คุยด้วย
แต่พอย้อนกลับไปนึกขึ้นได้เลยเมื่อปีกว่านู้นเลย
เคยได้ยินภรรยานายใหญ่บอกว่านายใหญ่ป่วยต้องกินยารักษาตัว

และไอ้ยาที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นอาการเกี่ยวกับทางจิตเวท
หรือเป็นอาการทางร่างกายธรรมดา
อีกคนนึงที่เราได้คุยนะคะก็คือคุณศิรรัตน์นะคะลูกสาวคนโตของผู้ตายค่ะน้องอายุยี่สิบปีนะคะ
น้องบอกว่าอยากให้ฟังความฝั่งเธอบ้าง
เพราะพ่อเธอไม่มีโอกาสมาพูดอะไรอีกแล้ว

ตอนนี้ทุกคนในบ้านทุกข์ใจมาก
เพราะว่าเสียหัวหน้าครอบครัวไปแล้ว

แต่ไม่รู้ว่าเขาจะได้ออกมาวันไหน
เขายังมีโอกาสไปเจอครอบครัวเขา

จะอยู่กับพ่อแค่ถึงวันจันนี้ค่ะ
ถ้าถามว่าจะให้อภัยเขาไหม

เขาทำไปด้วยเหตุผลอะไร
แต่ไม่มีทางที่หนูจะให้อภัยเขาเด็ดขาด
แล้วก็ หนูก็ไม่ยอมให้พ่อของหนู จากพวกหนูไป แบบที่หนูไม่ได้แก้ต่างให้เขาเลยอะค่ะ หนูก็ยังเชื่อว่าพ่อหนูไม่ได้
ทำอะไรผิด ตอนนี้ตำรวจสพกาญจนดิษฐ์คุมตัวในใหญ่ไว้ที่สพนะคะ ซึ่งจากการสอบส

ยังยืนยันคำเดิมแล้วค่ะว่าที่เขาก่อเหตุเนี่ยเป็นเพราะเขาโกรธเรื่องขโมยแตงกวาไปขายแต่เบื้อง

คือมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
โดยไม่มีเหตุอันควรและฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนไม่อนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยม
และจะส่งฟ้องศาลจังหวัดสุราชธานีพรุ่งนี้ค่ะ